ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีหกหนึ่ง
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับถูกคนร้ายบุกมาใช้อาวุธปืนยิงจนเสียชีวิตต่อหน้าภรรยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งนะครับที่บริเวณข้างบ้านพักในพื้นที่ตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายกนกพลรัตนพันธ์นะครับก็ ถูกยิงนะฮะจนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาภรรยาเลย
ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีอยู่จนถึงเนี่ยแหละฮะช่วงต้นต้นปีนี้นะครับ
แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้สืบสวนสอบสวนขยายผลไปเนี่ย
คนที่สั่งทีมฆ่าให้มายิงถล่มลูกชายจนเสียผู้ชายจนเสียชีวิตต่อหน้าภรรยาเขาเนี่ยนะเป็นแม่ฮะ
แม่สั่งฆ่าลูกนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคดีนี้นะครับ
วันนี้ ตำรวจ สพห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ได้แถลงการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะ
ก็มีนายนรงศรีตองอายุสี่สิบห้าปีนายธานินสอนเสนีอายุสามสิบแปดปี
และนายทวีพรทวีสุขหรืออบตเหมียวอายุสามสิบแปดปีทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตาม
หมายจับของศาลจังหวัดตรังนะครับ การจับกลุ่มครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจาก
เมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับมีเหตุกลุ่มคนร้ายบุกไปยิงถล่ม
กระหนกพลรัตนพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิตต่อหน้าภรรยา
ที่บริเวณข้างบ้านในพื้นที่ตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
คืนนั้นเขาก็นั่งกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วอยู่ดีก็มีคนร้ายที่มากันสามคนนะครับ
ก็มายิงใส่เลยนะคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายกระหนกพลที่เสียชีวิต
เขาก็ตะโกนบอกภรรยาให้วิ่งหนีเข้าไปในบ้านคนร้ายก็วิ่งไล่ตามผู้ตายนะครับ
แล้วก็ยิงจนเสียชีวิตก็เหมือนกับว่าตั้งใจมายิงนายกระหนกพลคนเดียวด้วยอะ ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ตามไปยิงภรรยาต่อนะแล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
สาเหตุในการบุกมายิงกันตายแบบนี้นะครับจากการสืบสวน
ก็ทำให้ทราบว่ามาจากปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดินนะครับ
แล้วคนที่มีปัญหาความขัดแย้งมรดกที่ดินกับนายกระหนกพลผู้ตาย
ก็คือแม่แท้ของผู้ตายชื่อว่านางกมลฉัดรัตนพันธ์นะครับ
ตำรวจสืบสวนจนทราบว่า พ่อของนายกระหนกพลเนี่ย
สามีของนางกมลชัดเนี่ย ยกที่ดินให้กับลูกชายกับหลาน
เป็นมรดกสืบทอด ทีนี้ฝ่ายของแม่คือนางกมลฉัตร
เขาไปมีสามีใหม่ก็เลยเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
แม่ต้องการเอาที่ดินมาแบ่งขายแต่ตกลงกับลูกไม่ได้
ก็เลยวางแผนจ้างวานมือปืนมาฆ่าลูกตัวเองนะฮะ
เพื่อหวังจะได้มรดกตรงนี้นะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เขาสืบทราบ
จนจับผู้ต้องหาทั้งสามคนได้นะครับหลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีไปซ่อนตัว
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงกับจังหวัดตรังนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน ทีแรกก็ยังปฏิเสธ
อ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
แต่ปรากฏว่าหลักฐานมันชัดว่าคุณบุกไปยิงเขาตายนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบประวัติของนายธานินหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับ
พบว่าเคยมีคดีปล้นฆ่าสองพ่อลูกเจ้าของฟาร์มหมูรายใหญ่
ในพื้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงมาก่อน
ชิงเงินสดกับสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทของเขาไปนะครับ
ก็แจ้งข้อหาตามหมายจับเอาไว้แล้วนะครับเรื่องของการร่วมกันฆ่าคนตายนะครับ
สพห้วยยอดก็นำตัวไปดำเนินคดี
หลังจากนั้นตำรวจกับทหารนะฮะรวมทั้งตำรวจกองปราบด้วย
แล้วก็สพห้วยยอดขยายผลไปจับกลุ่มตัวนางกมลฉัดรัตนพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่แท้ของนายกระหนกพลผู้ตายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้จ้างวานมือปืนมายิงลูกชายตัวเองตาย
จับได้พร้อมกับพวกอีกสองคนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสันทัศน์วินสนรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการสืบสวนอยู่ประมาณสองเดือน
ได้ข้อมูลเชื่อมโยงจากกลุ่มคนร้ายไปถึงแม่ของผู้ตาย
ก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ไปจับกลุ่มตัว

เนื่องจากยังมีผู้ต้องหาอีกหลายคนก็แยกกันสอบสวนนะครับ
และตั้งประเด็นสังหารครั้งนี้ว่ามาจากเรื่องความขัดแย้งผลประโยชน์ในครอบครัว
ตอนนี้ทำให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้แล้ว
รวมทั้งหมดแปดคนแล้วนะครับก็จะสอบปากคำขยายผล
ดำเนินคดีกันต่อไป ไม่น่าเชื่อนะ
นะคะแม่สั่งฆ่าลูกแท้อย่างนี้ค่ะ